สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
มาเริ่มกันที่นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยทัพชาบาแก้วนะคะ
ยังคงมุ่งมั่นเพื่อที่จะลุ้นผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายให้ได้นะคะ
แม้ว่าเกมแรกจะแพ้สหรัฐอเมริกาไปนะคะ
โดยผู้จัดการทีมอย่างคุณมาดามแป้งหรือว่าคุณนนพันธ์ล่ำซำนะคะ
ก็พูดปลุกใจเหล่านักเตะก่อนที่วันพรุ่งนี้นะคะ
จะต้องลงทำการแข่งขันนัดที่สองเจอกับสวีเดนค่ะ
ดูดูออสเตรเลียบราซิลดิ ก็ออสเตรเลียชุดนี้คือชุดใหญ่ที่เราเสมอ
ไม่ใช่แต่ต่อเวลา เล่นด้วยใจไหมล่ะ สองศูนย์แล้ว
กลับมาสามสองได้อะ you ทุกคนเป็นนักกีฬาอาชีพมาถึงจุด
แล้วจะเหลือแมตช์ให้พวกเราเล่นถูกไหมอันนี้พี่พูดกับน้องๆทุกคนที่รู้จักพี่มา

เราเล่นแล้ว เราไม่ต้องไปรอชิลีแล้ว ทั้ง
แมทคือแมทที่ดีที่สุด เราต้องเอาคนผู้เล่นที่เรา
มั่นใจว่า เราเก่งเราดีและเราไม่ต้องกลัวเจ็บเพราะ
ว่าถ้าเจ็บมันก็ต้องตายในสนามนี้หรือจะไปตาย

หรือว่าคุณดอนพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมนะคะ
หวังจะปลุกใจทัพชาบาแก้ว

ซึ่งออสเตรเลียซึ่งเป็นทีมที่ทีมชาติไทย
เคยเกือบชนะในศึกชิงแชมป์เอเชีย

ยังสามารถพลิกจากที่ตามหลังสองลูก
กลับมาแซงชนะบราซิลสามประตูต่อสองได้นะคะ
ซึ่งหากว่าทัพชาบาแก้วยังหวังที่จะเข้ารอบ
ก็ต้องเริ่มเก็บคะแนนจากเกมกับสวีเดนนี่แหละ
โดยมาดามแป้งก็ยังเปิดเผยกับสื่อไทย
ที่ไปติดตามทำข่าวที่ฝรั่งเศสด้วยนะคะว่า
ณตอนนี้ค่ะได้ติดต่อกับบรรดาผู้สนับสนุนนะคะ

หากว่าสามารถเก็บคะแนนจากเกมกับสวีเดนได้ค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะทีมสาวไทยก็ได้ลงฝึกซ้อม

ฝึกซ้อมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

ได้เปิดวีดีโอของสวีเดน
ทีมชาติไทยจะต้องเจอในเกมนัดที่สองให้ได้ดูนะคะ

อีกทั้งพยายามสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะในทีม
และเป้าหมายต่อไปก็คือการป้องกันเกมรุก
ให้ได้ดีกว่าเกมแรกที่เจอกับสหรัฐค่ะ
นะคะเจอกับสวีเดนนะคะเพื่อต่อความหวัง
ในการลุ้นเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้าย
คืนวันพรุ่งนี้นะคะสองทุ่มตามเวลาประเทศไทยค่ะ
ปรากฏว่าอันดับโลกของทีมชาติไทย

อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบหกของโลกนะคะ

อันดับที่เก้าสิบแปดเป็นอันดับที่เก้าสิบหกของโลก
และถ้ามาดูอันดับที่ หนึ่งถึงห้า ของเอเชีย

ตามมาด้วยญี่ปุ่นเกาหลีใต้

ส่วนอันดับที่หนึ่งของโลกยังคงเป็นเบลเยี่ยม

โถที่สามของการจับสลากฟุตบอลโลก

โดยจะรอพบทีมท็อปแปด

แล้วก็ท็อปเก้าถึงสิบหกของเอเชียอีกหนึ่งทีม

ทีมชาติไทยก็ชนะคีกิสถานไป สี่ ประตูต่อสอง

ต้าไทยลีกแข่งขันกันสี่คู่ด้วยกัน
นะคะห้าโมงสี่สิบห้าค่ะสุพรรณบุรี เอฟ ซี เจอกับสมุทรปราการซิตี้หกโมงนะคะ
ตราด เอฟ ซี เจอกับสุโขทัยหนึ่งทุ่ม พีทีประจวบเจอกับเชียงรายยูไนเต็ด

เอฟซีเจอกับชัยนาธฮอนบิลค่ะ